นี้เปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยผมเชิญมาสองท่าน
ต้องบอกว่า เป็นนายแบกแล้วก็นางแบก ไฟลุกไหมคะ
ของรัฐบาลข้าวต้มมัดจริง นี่ฮะ อ๋อ
คุณเจี๊ยบอำมารัฐโชคประมิตกุล ค่ะ
เป็นกรรมการบริหารพักก้าวไกล ใช่ค่ะ
อีกท่านหนึ่งก็คือนาวากาตรีสิทธาธิวารี
ผู้พันปุ่น แกนนำพรรคไทยสร้างไทย อืม ค่ะ
ก็เชิญมาถามกันตรงเลยแหละตกลงแล้วเนี่ย
เบื้องลึกเบื้องหลังรักร้าวเนี่ย เออมันยังไง
มันอะไรยังไง เชื่อไหมคุณอำมารัฐบอกว่า มันยังไงคะ
ว่าย อมรับว่าบรรยากาศอึมครึมระหว่างก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ย
มันมีมาตั้งนานแล้ว อ๋อ พูดตรงๆก็คือความจริงแล้วมันก็มีตั้งแต่สภาชุดที่แล้วด้วยซ้ำ
อู้เหรอคะ จนมาถึงการเลือกตั้งมันก็เหมือนกับเป็นคู่แข่งกันโดยตรง
แม้ว่าจะเป็นซีกเดียวกัน พอมาจับมือกันเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันเนี่ย
บรรยากาศมันก็เริ่มมีรอยร้าวขึ้นมาตั้งแต่แรกนั่นแหละแต่ก็พยายามประคับประคองกัน นะ
จนสุดท้ายเนี่ยก้าวไกลก็ไม่สามารถโหวตนายกและจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ ค่ะ
ก็ต้องส่งไม้ต่อให้พักอันดับสองอย่างพักเพื่อไทย ทีนี้มันก็เริ่มมีรอยร้าวมากขึ้นไปอีก
เนื่องจากก้าวไกลไม่เคยได้รับการติดต่ออะไรจากทางเพื่อไทยเลย มันมีแต่การเงียบหายไป
แม้กระทั่งมีข่าวว่าเพื่อไทยจะนัดประชุมสองสิงหาคมที่ผ่านมา ก้าวไกลก็รู้จากสื่อนะ
เพื่อไทยไม่ได้ติดต่อมาบอกอย่างเป็นทางการอะไร จนกระทั่งเมื่อวันก่อนแจ้งมากลางดึก
ว่าเมื่อวานเก้าโมงครึ่งให้ไปเจอกันที่พักเพื่อไทยอืม
คุณอำมารัฐบอกว่าที่ไปเนี่ยไม่ได้ไปประชุมหารือนะอรัชพร อ้าว
แล้วไปทำอะไรคะ เรียกไปแจ้งเพื่อทราบ ไปบอกเฉย
รัฐบาลข้าวต้มมัด เก้าโมงครึ่งเมื่อวาน ตอนกี่โมงนะคะ
ที่ว่าไปเจอกันไปแจ้งเพื่อทราบ แล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยบอกว่า
ให้เราลดเพดานไหมให้เราลองแก้แบบนั้นไหมลองเลิก
หนึ่งหนึ่งสองสิเผื่อสถานการณ์มันจะดีขึ้นอยู่ดีดีคือมาแจ้งเลยว่า
ไม่มีใครเอา ไม่อ่านแล้วจากเลยแยกเลย เราอาจจะต้องจากกันไปแล้วนะ
ผมก็ถามว่าเอาแล้วสมมุตินะคุณอำมารัตน์เกิดเพื่อไทยเขาบอกจริงอะ อะ อืม
ลองลดไหมลองเลิกไม่แตะต้องหนึ่งหนึ่งสองไหม
จะเลิกไหม คุณอำมารัฐบอกก้าวไกลก็คงไม่เลิก
เพราะนั่นคือจุดยืนของพักจะหาเสียงกี่ครั้งอะไรยังไง
ทำอะไรยังไงก็ต้องมีเรื่องนี้ ก็เหมือนที่คุณชอบพูดเมื่อวานเหมือนกัน
ผมก็ถามว่าเอาอย่างนี้มันก็วนมาที่จุดเดิมนะสิ
แต่คุณอำมารัฐบอกว่าแต่อันนั้นคือไม่เลิกก็ไม่เลิกไง
ไม่ใช่มาถึงปุ๊บปั้งฉีกเลย อ่า ว่าเราแยกจากกันเถอะ
แล้วประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็ขอยืนยันว่ามันเป็นแค่ข้ออ้าง
ยังไงซะมันก็มีขบวนการในการพยายามกลั่นแกล้งทางการเมือง
แล้วนำเรื่องนี้มาเป็นเหตุผลเพื่อจะผลักให้พักก้าวไกลเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้าน
เพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่านี่เป็นเพียงแค่ข้ออ้าง
จะมีหรือไม่มีมาตราหนึ่งหนึ่งสองในนโยบายของพรรคก้าวไกลเขาก็ผลักก้าวไกลให้ไปเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้ว หนึ่งหนึ่งสองมันไม่ได้มีอยู่ใน เอ็ม โอ ยู ชัดๆนะคะ มันไม่มันไม่มีอยู่ใน เอ็ม โอ ยูอ่า ครับ
ก็คือถอยแล้วไหม การไม่ไม่ได้บรรจุใน เอ็ม โอ ยู ของแปดพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ มันก็คือการถอยแล้วในระดับหนึ่งนะคะเป็นเรื่องเฉพาะของพรรค เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นเพียงข้ออ้างเป็นข้ออ้างจริงๆยืนยันไม่ว่าจะมีหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่มีนะคะ เขาก็ผลักให้เราไปเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้ว
มันมีสัญญาณอะไรหลายอย่างที่บอกตลอดมา
แต่ว่ามีการรักษาบรรยากาศมีการรักษามารยาทนะคะ
คุณอำมารัตน์นะฮะบอกว่าที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลพยายามรักษามารยาทมามาโดยตลอด
รู้ว่าเรื่องไหนควรพูดไม่ควรพูดในช่วงเวลาไหน
แต่สุดท้ายยอมรับว่าความผิดหวังมันก็มีนั่นแหละ ค่ะ

ซึ่งมันไม่ใช่แค่ความผิดหวังสำหรับพักก้าวไกลเท่านั้น
แต่มันคือความผิดหวังอย่างใหญ่หลวงของประชาชน
ต่อจากนี้เนี่ยถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้น
หวังว่าทุกฝ่ายจะพูดแต่ความจริง
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ฮะคุณเจี๊ยบอมรัตน์มองว่า
มันคือการ รวมหัวกันล้มผลการเลือกตั้งนะฮะ
บางเรื่องก็เป็นมันก็ไม่ควรที่จะเอามาพูดนะคะ
บางเรื่องที่มันไม่ถ้ามันไม่มาถึงจุดที่
เป็นจุดที่สร้างความผิดหวังให้กับประชาชนมากจริงนะ
ได้ถึงจุดที่รวมหัวกันนะคะ
ล้มผลการเลือกตั้งตรงนี้ขอพูดคำนี้ได้เลยนะ

ล้มฉันธามติของประชาชนที่แสดงออกแล้ว

ก็อาจจะถึงจุดที่จะต้องพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องจริง
ส่วนทางนาวากาตรีสิทธานะครับ

บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เกินความคาดเดา

เพราะว่าคาดหมายอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องเกิดขึ้น
เรื่องการแยกทางระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล
นะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของกลไกที่มีพิษ

ที่สวมาร่วมโหวตเลือกนายก

เพียงแต่ว่าพยายามประคับประคองมาตลอด
เพราะการที่ไปแยกกันแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าไปเล่นตามเกม
ผู้ที่เป็นพระเด็จการที่เขียน เรื่องการ เลือกนายกโดยสวเอาไว้ในรัฐธรรมนูล

ก็รู้อยู่แล้วล่ะเมื่อไม่ให้คุณพิธาแล้วก็เชื่ออยู่แล้วล่ะว่าถึงเวลาก็จะไม่ได้
แล้วก็เป็นก้าวไกลขอโทษเป็นเพื่อไทยคนใดคนหนึ่งในสามคน
ไม่ได้เอาผมเข้าไปร่วมหมายถึงตัวผมนะไม่ได้หมายถึงพักนะ
อย่างตัวผมเนี่ยเขาก็ต้องรู้สึกว่าแม่งพูดมากอย่าเลยแต่ผมผมยินดีไม่มีปัญหา
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไง
เพราะผมไม่ได้เดิมพันธุ์อะไรเลยแต่ส่วนของก้าวไกลเนี่ย
ภาระเขาเยอะกว่าเยอะเพราะประชาชนมอบหมายประชาชนคาดหวัง
แล้วจะให้เขาตั้งรัฐบาลแล้วถึงเวลาพอมาหักกันแบบนี้
ก็จะเป็นบ้างแต่ผมก็เชื่อว่าวัตถุประสงค์จริง
เขาไม่ได้ต้องการที่จะเข้าไปสู่อำนาจแต่ต้องการทำในสิ่งที่ตัวเอง
อยากทำในสิ่งที่ถูกต้องให้กับบ้านเกิดเมืองนอนแค่นั้นเอง
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณอำมารัฐของก้าวไกลกับคุณสิทธาของไทยสร้างไทยบอกมานะ

เขาก็จะยืนยันว่าเขาก็พยายามติดต่อตลอดแต่ก้าวไกลก็เงียบใช่ไหม
มาทางแยกตรงจุดนี้แล้วเนี่ย การโหวตนายกเนี่ย
ก้าวไกลจะโหวตให้คุณเศรษฐาไหม คุณอมรัตน์บอกว่า
ถ้ารัฐบาลคั่วใหม่ไม่มีพักสองลุงนะฮะไม่มีพลังประชารัฐ
ไม่มีรวมไทยสร้างชาติเนี่ยตรงเนี้ยถือว่าอยู่ในจุดที่ก้าวไกลเนี่ย
พอรับได้ แต่ ต้องทำให้เห็นอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม
ว่าถ้าก้าวไกลโหวตให้แล้วนะ ในภายภาคหน้าอีกสามเดือนสี่เดือน
จะไม่ไปปรับคอรมอหรือจะไม่ไปนำพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
เข้ามาอยู่ร่วมในตอนหลัง แต่ก็อยากจะถามเพื่อไทยเหมือนกันว่า
รัฐบาลที่แบบสองร้อยหกสิบกว่าเสียงอย่างเงี้ยค่ะมันปริ่มน้ำขนาดเนี้ย
มันเป็นความหวังของประชาชนได้เหรอ
กลับบ้านเราเหอะมาอยู่ฝั่งที่มันถูกต้องนะคะที่มันชอบธรรม
แล้วก็ใน ในกล่องคะแนนเลือกตั้งนั่นน่ะมันไม่ใช่กระดาษ
มันคือหัวใจของคนประชาชนทั้งนั้น
มันคือหัวใจของคนที่อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น
เอ่อ กลับมาได้ค่ะมันยังมีเวลานะคะ
แล้วก็การที่รับฟังเสียงประชาชนมันก็บอกได้มีคนแสดงออก
ให้ความคิดเห็นอะไรก็เปลี่ยนได้
กลับบ้านเราเถอะ ใช่ค่ะ ก็ให้อภัยได้
นี่ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวถ้าจะฟังชัดอีกครั้ง
เดี๋ยวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะแล้วหลังจบไทยรัฐนิวโชว์ไปฟังกันเต็ม
ค่ะ ผมถามว่าสถานการณ์ที่ดีที่สุดในขณะนี้
อยากเห็นแบบไหนอย่างไรคุณอำมารัฐบอกว่า
ยังรอเพื่อไทยกลับมานะ ยังรอเหรอคะ?
กลับบ้านเราเถอะ ยังคงเปิดประตูรออยู่เหมือนกันเหรอคะ
ภัยให้ได้แม้พี่จะจากไป แต่น้องก็ยังรอไหวเหรอ?
ไม่มีปัญหากลับมาเถอะ เอาไม่เชื่อลองฟังอีกทีเดียว อ๋อ อะ
คุณคุณเจี๊ยบอมรัฐบอกว่าอย่างนี้ ค่ะ
กลับบ้านเราเหอะมาอยู่ฝั่งที่มันถูกต้องนะคะ
ที่มันชอบทำแล้วก็ในในในกล่องคะแนนเลือกตั้งนั่นน่ะ
มันไม่ใช่กระดาษมันคือหัวใจของคนประชาชนทั้งนั้น
มันคือหัวใจของคนที่อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น
กลับมาได้ค่ะมันยังมีเวลานะคะ
แล้วก็การที่รับฟังเสียงประชาชนมันก็บอกได้
มีคนแสดงออกให้ความคิดเห็นอะไรก็เปลี่ยนได้

ใช่ค่ะก็ให้อภัยได้
เอาง่ายเลยสวสองร้อยห้าสิบคนหรือขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ย
มีใครชอบเพื่อไทยมีใครต้องการให้คุณเศรษฐาหรือคุณอิงหรือคุณชัยเกษมเป็นนายกไหม
เขาต้องการบิ๊กตู่บิ๊กป้อมคุณอนุทินทั้งนั้นแหละ
แล้วพอถึงเวลาคุณมาแตกแยกกับก้าวไกลเนี่ย
กลายเป็นว่าสวสองร้อยห้าสิบคนมีน้ำหนักมากที่สุด
คุณแข็งแกร่งและประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้
ตอนนี้คุณทุบผนังทองแดงกำแพงเหล็กของตัวเอง
แล้วจะไปสู้โดดเดี่ยวเขาสามารถจะพลิกลิ้นกลับคำเสนอคนขึ้นมาแข่งกับคุณ
แล้วบอกว่าเพื่อไทยจะเอายังไงจะสมซานกลับไปอยู่ที่เดิมแล้วเสียคะแนนไปทั้งหมด
หรือว่าจะมาอยู่ใต้ปีกฉันอยู่ในซอกปีกแล้วฉันยึดเอาไว้แบบนี้
กลายเป็นว่าถูกกลไกของประเด็จการควบคุมได้หมดทุกอย่างแบบนี้มันเป็นรองเยอะ
จบไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยฟังเต็มๆกันอีกทีนึงแต่ทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าถือว่าตอนตอนนี้ต้องเลื่อนการโหวตนายกออกไปเนี่ยอย่างน้อยก็ถึงสิบหกสิงหาคมก็เป็นโอกาสดีที่เผื่อเพื่อไทย จะจะลองทบทวนแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ค่ะค่ะแหมหันไปดูวอข้างหลังแล้วก็นะ อืม